คุณผู้ชมครับบ้านไหนที่มีเด็กผู้สูงอายุ นะครับ ค่ะ
อยู่บ้านตามลำพังตอนกลางวันกลางวันเนี่ยดูข่าวนี้หน่อยนะ
เผื่อเวลาไปเจอแล้วจะได้เอ๊ะเหมือนที่เบิร์ดดอมน้ำแข็งเล่าเลย
ทำตัวเป็นแบบช่างไฟ บ้านคุณติดเครื่องตัดไฟใช่ไหม อ๋อ
เคยติดใช่ไหมเนี่ยมาตรวจ
รอบมาดูแลให้จ้า
อยู่ตรงไหน คือ

จ้าถูกเอาไปเลย
ไม่ได้มาหลายงวด นี่ครับ
อยู่นี่เอง ครับ

นี่ล่ะเจ้าของบ้านออกมาแล้วถือกุญแจออกมาแล้วจะเปิดไม่เปิด

บ่ายสามสิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนนี้มาบอกว่าเนี่ย

จะมาตรวจดูไอ้เครื่องตัดไฟที่เคยติดเอาไว้

คุณผู้ชมครับจับภาพผู้ชายทุ่มหน่อย

ไม่แต่ก็ดูท่าทางดูทรงก็
เป็นเจ้าหน้าที่อย่างนี้เหรอ อ่ามาแบบจากบริษัท

ตรวจสอบว่าไอ้เครื่องตัดไฟคุณยังใช้งานได้ดีอะไรไหมอะไรอย่างนี้
ลงมาจากรถกระบะมาตะโกนเรียกเจ้าของบ้าน

บอกว่าจะมาเช็คอุปกรณ์ตัดไฟอะนะ
คุณผู้ชมถ้าสังเกตดูเพื่อนบ้านข้างบ้านหลังนี้
มีอะไรถามได้ครับมีอะไรถามได้ครับอ่านะครับ
กระทั่งผู้ชายคนนั้นมีพิรุษซะเองมีพิรุษซะเองแล้วทำทีขอตัวกลับก่อนครับ

ไม่เข้ามาดูแล้วเหรอเครื่องตัดไฟอะไปซะแล้วคุณผู้ชม
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็รีบขึ้นรถกระบะขับออกไปอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ล่าสุดทีมข่าวไปที่บ้านนี้ครับ
ไปพบลูกชายเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุนั่นแหละแม่นะ
แม่ซึ่งเป็นผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียว
มีผู้ชายผู้หญิงนะครับมารถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
แล้วมาขอดูระบบตัดไฟที่เบิร์ตเล่าไป
แล้วก็ยังอ้างอีกว่าโอ้ไม่ได้มานานแล้ว
นี่แหละแม่เปิดประตูหน่อยแม่เปิดประตู

ก็เลยมองว่าเฮ้ยพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ
เพราะดีเนี่ยเมื่อกี้เรายังคุยกันสามคน
บอกเพื่อนบ้านเขาช่างสังเกตดีนะ

ลองฟังลูกชายเล่าหน่อยครับ

แล้วก็บอกว่าจะมาตรวจ safety car
ซึ่งบ้านเราไม่มี safety clutch

แล้วเราเราก็ไม่ได้แจ้งให้ใครมาตรวจด้วย
ทีนี้ก็แม่ผมอาจจะหลงลืม
ก็เชื่อใจเขานะก็เอากุญแจ

เขาอาจจะเข้าไปลักขโมยอะไรหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะก็เลยอยากแจ้งเตือนว่า
ต้องระวัง คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ลูกชายเจ้าของบ้านก็
จะตามตัวผู้ชายผู้หญิงคนนี้มาตรวจสอบ
แต่ถ้าพี่ผู้ชายผู้หญิงพี่บริสุทธิ์ใจ